การเมืองม็อบทะลุฟ้าประกาศแล้วจะมาทุกวันมาทุกวัน
จนกว่าลุงตู่จะลาออกจากตำแหน่งฮะ
แล้วเมื่อวานมาตามนัดที่เดิมที่เดิมคืออนุสาวรี
ประชาธิปไตยแบกใครมา หุ่นแบกศพหุ่นมา
เวอร์ชั่นแรกเนี่ยเป็นหุ่น เจ็ดสิบเจ็ด ตัว

เพื่อแสดงถึงว่าประเทศไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดตายกันเป็นเบื่อ

แต่ที่สองเนี่ยมันร้อนแรงยิ่งกว่าเพราะว่าใส่หน้าเข้าไปด้วย
เป็นหน้าใครหน้าเหมือนคณะรัฐมนตรี

และทุกคนให้นึกถึงภาพตอนถ่ายรูปคอรมอใหม่อะ ท่านจะ นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้นั่ง เก้าอี้ใช่ไหมอยู่หน้าตึกไทยอะ สามสิบ ห้า สามสิบหกคน ค่ะอ่า
เขาเอาศพเนี่ยไปวางเอาหน้าไปแปะทุกคนลุงตู่หมอหนูลุงป้องลุงป้อมมีภาพไหมมีภาพไหมคุณศักดิ์สยาม
ทุกคนเลยแบบรัฐมนตรีบางท่านที่เราก็จะไม่คุ้น

หนูฮะมาครบทุกคนเลยคณะรัฐมนตรี
เอาภาพนี้ไปตั้งเพื่อแสดงให้เห็นว่า